บ้านนะครับถ่ายไว้ในบ้านหลังหนึ่งคุณ
ในบ้านหลังนี้มีแต่ผู้หญิงอยู่ในบ้าน
และทีนี้ข้างนอกบ้านมีเสียงเหมือนวัยรุ่นมาเอะอะ
วายทะเลาะวิวาดกันแล้วเหมือนจะยิงปืนอะไรใส่กันด้วยหรือเปล่า
คนในบ้านตกออกตกใจแค่ไหนต้องไปแอบกันยังไง

ตำรวจบอกว่ายังไม่เกิดเหตุความเสียหายขึ้น
ยังไม่มีใครตายเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาทีหลัง
เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้โหเนี่ยฮะคนในบ้านเนี่ยคุณต้องแอบเลยนะคุณฮะ
หลังจากได้ยินเสียงข้างนอกแล้วเธอบอกว่าต้องรีบปิดไฟเลยฮะ
ขวัญกระเจิงกันอยู่แบบนี้ไม่รู้จะซ่อนและจะปลอดภัยหรือเปล่าพระ
เพราะข้างนอกมีอะไร
เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าภาพข้างนอกมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ
นี่คุณผู้ชมภาพจากหน้าบ้าน
เราจะได้เห็นนะแก๊งโจเนี่ยโอ้โหขี่รถจักรยานยนต์

ทั้งวิ่งไปวิ่งกลับ
วนไปวนมากันแบบนี้เป็นสิบสิบคันนะฮะ
และที่สำคัญมีเสียงปืนด้วย
คุณเขาบอกไล่ยิงกันนะเป็นสิบสิบนัดเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อวานนี้
มิถุนายนภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ่อแฮ้วที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คุณดูสิ โอ้โหคนที่อยู่ในหมู่บ้านเขากลัวกันหมดเลยนะฮะ

เพราะเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงบอกว่าเกิดเหตุขนาดนี้
พอเธอโทรแจ้งตำรวจแต่ตำรวจบอกว่า
ต้องมีคนโดนยิงก่อนถึงจะมา
เหตุมันยังไม่เกิดอะไรเลยยังไม่ไป
เธอก็เลยบอกว่าถ้าพึ่งตำรวจไม่ได้
คงต้องสร้างกำแพงบ้านสูงเท่าเรือนจำแล้วล่ะมั้ง
จะได้เซฟตัวเองนี่ออกอารมณ์ประชดเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้
พวกเธออยู่ในบ้านพวกเธอบอกขอไม่เปิดเผยใบหน้ามากนะ

นี่คุณเนสเจ้าของบ้านและเพื่อนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ฮะ

ที่เธอพากันหลบกระสุนเพราะกลัวถูกลุกหลงนะฮะ
ไม่รู้ว่ากระสุนที่ยิงนอกบ้านมันจะทะลุเข้ามาในบ้านหรือเปล่า

บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
จากนั้นคุณปืนดังขึ้นปั้งปั้ง

มีเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเปิดประตูออกไปดูข้างนอกด้วยซ้ำ
รีบวิ่งกลับเข้ามาบอกว่าข้างนอกเขาทะเลาะกัน

เสียงกระสุนนะเขาบอกว่ามาเป็นหากระสุนเลย

แต่ที่น่าผิดหวังก็คือเมื่อทุกคนที่หมอบกันอยู่

รีบไปหมอบนะหาที่กำบังกันหากำแพงบังไว้ก่อน

เธอก็เลยไม่เข้าใจว่าต้องให้มีคนเจ็บคนตายก่อนใช่ไหม
ตำรวจถึงจะเข้ามาระงับเหตุนะฮะ
แจ้งตำรวจไปตำรวจบอกว่า

รอเกิดเหตุก่อนถึงจะมา

มานะคะ ไม่รู้ว่ามาหรือยัง

อยากให้ใส่ใจประชาชนนิดนึงนะคะ
เพราะว่าถ้าหากจะต้องรอให้เกิดเหตุก่อน

ทางครอบครัวเราก็ไม่คุ้มเหมือนกัน

ใช่ค่ะก็คือกระสุนปืน

ต้องรอกระสุนปืนโดนคนอื่นก่อนแบบนี้ค่ะ

หนูคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นทาง
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
หลายคนจะวิภาควิจารณ์การทำงานของตำรวจแล้วนะฮะ
แต่ว่าเรามีความคืบหน้าทางฝั่งตำรวจนะ

วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองลำปาง
ลงพื้นที่ที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนี้นะฮะ

บอกว่าทุกท่านครับผมนะครับ

ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วครับ
ได้รับแจ้งมาหลายรายประมาณสามรายครับ

และพวกผมคือตำรวจทำหน้าที่ทันทีครับ

เพียงแค่ไม่ได้ไปที่บ้านของคุณเนส
เมื่อกี้มีกล้องวงจรปิดเท่านั้นครับ
แต่ไปที่บ้านของผู้แจ้งรายอื่นด้วยนะครับ
ทีนี้ก็มีชาวบ้านเขาออกมายืนยันเหมือนกันนะ
ว่าตำรวจได้มาตรวจสอบเหตุการณ์นั้น

ภายหลังจากโทรไปแจ้งได้เพียงสิบนาที

ก็ถือว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกัน
ตำรวจก็พยายามชี้แจงให้กับชาวบ้านทุกคน
รวมถึงคุณเนสเจ้าของบ้านหลังที่ติดกล้องวงจรปิด

ส่วนการติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

ในการสืบสวนหาตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านอีกนะฮะ
ถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านแล้ววันเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้

อีกหลายคืนไม่รู้จะบุกมาอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะจะนอนหลับจะข่มตาหลับได้ยังไงก็ไม่รู้